อบตมหาสนุก
กลับมาสนุก

อบตขอแรง

ขอแรง ง่าย

ที่ ร่วมแรง

กมแบบนั้น เล่นให้ชนะ

ครับ ถ้าเล่นชนะตาม

รับเงินสามหมื่น สู้ไม่สู้ ถูกต้อง
มีสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นเราจะเอาสิ่งนั้นมาเล่น
ในเกมที่มีชื่อว่าตีหึ่มส่งไหใส่ปลาโด
ตีหึงส่งไหใส่ปลาดู
ไม้หึมหรือไม้หึงครับ
เป็นการละเล่นของชาวบ้านในสมัยก่อน
ส่วนอุปกรณ์ในการเล่นก็ไม่ยุ่งยากครับ
นั่นก็คือไม้ยาวแบบนี้
เรียกว่าไม้หึงและไม้สั้นแบบนี้ครับ

ส่วนการเล่นนั้นเนี่ยต้องทำยังไง
ต้องให้พี่ลิงไปถามพ่อกันแล้วล่ะจ้า
ไม้หึมเขาเล่นไงสมัยก่อน
สมัยก่อนมันมันมันมีหลายเกมนะ
อันนี้อันดับแรก อันที่สองเขาเรียกว่า

ก็คืองัดขึ้นโยนขึ้นไปข้างบน
เดาะที่มือแล้วก็ตีปุ๊บงัดขึ้นไป

เราจะใช้วิธีการง่ายๆนะครับ

ใช่ไหมล่ะครับ ไปครับไปไปดูกติกาของเราวันนี้ดีกว่า
ด่านที่หนึ่งครับผู้สูงวัยห้าคนจะต้องช่วยกันตีลูกหึงให้ลอยไปหาเด็ก
จากนั้นเด็กจะต้องช่วยกันรับต้องรับลูกหึงให้ได้ห้าลูก
จากนั้นนำลูกหึงไปปักไว้ที่แท่น
ด้านที่สองชาวบ้านทุกคนต้องช่วยกันหยิบหายห้าใบ
ส่งต่อเพื่อนำไปให้แม่แม่ในด่านที่สาม
ซึ่งในด่านที่สามนี้ครับแม่แม่สองคนจะต้องช่วยกันนำปลาดุกหมักเกลือ
ใส่ลงไปในหายเพื่อทำปลาดู
ส่วนด่านสุดท้ายชาวบ้านช่วยกันนำหายปลาดู
ขึ้นไปวางบนชั้นให้ครบห้าใบภายในเวลาห้านาที
หากชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันปฏิบัติภารกิจสำเร็จก็รับทุนสนับสนุนอบตไปเลย สามหมื่น บาท

จับเวลาครับไป โอ้ยไกลไปไกลไปแรงไป
ไปแรงไป แรง ไป ค่อย ค่อยค่แรงไป เร็ว เร็ว เร็ว

เร็ว
เฮ้
เร็วเร็วเร็ว

สองแล้วเร็ว สาม สามสาม
สู้อะสู้สู้สู้ อ่า

เออ

เฮ้ย เร็ว

เอาไฮเอาไฮตรงเลยเอาไฮตรง
ไว้ไว้ไว้ เร็ว เร็ว

เร็ว

ไวไวไวเร็วเร็ว

พี่ตั๊กวิ่งไว้พี่ตั๊กตั๊กไว้พี่ตั๊กไว้
พี่ตั๊กไป เอ อ เร็วเร็วเร็ เร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

อ้าวสุด

ตอนนี้เราไปดูเวลากันดีกว่าว่าชาวเกาะหวายเนี่ยเขาทำเวลาไปได้กี่นาที

ยืนเป็นอนุสาวรีย์สุนทรภู่เลย

รอรับไหอย่างเดียว
แหมท่านนี่เป็น

หนึ่งนาทีสี่สิบเก้าวินาทีครับ

นาทีสี่สิบเก้าวินาทีแบบนี้เนี่ย

อบตเกาะหวายด้วยนะครับ

ก็จะไป ผู้สูงอายุบ้าง
แล้วก็ชุมชนที่ว่า

ผู้สูงอายุและกิจกรรมในอบตของเรา

ขอท้า